แต่เล่นหวยนี่ก็คือถ้าถูกก็ดีไปนะไม่ถูกก็เผลามือกันหน่อยนะครับ
แต่แม่ค้าพ่อค้าที่ขายลอตเตอรี่แล้วรับขึ้นเงินด้วยเนี่ย
อันนี้เขาก็มีปัญหานะ คือเขาอุตส่าห์รับขึ้นเงินว่าคุณไม่ต้องไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ยังมีคนที่ไปปลอมสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคือเดี๋ยวนี้เขาจะมีทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็บาร์โค้ด
แต่ละใบนะครับท่านผู้ชมครับ คิว อาร์ Code เนี่ยท่านที่ซื้อสลากแต่ละใบแต่ละงวดถ้ามีแอปพลิเคชันส่องตื๊ดๆมันบอกเลยถูกไม่ถูกอะไรยังไง
ไม่ต้องมาตรวจแบบหาเลขทีละเลขทีละเลขทีละเลข

คือมันเป็นเรื่องของชุดตัวเลขการขายบาร์โค้ดจะอยู่ข้างขวามือ

แต่ปรากฏว่าไปถึงสำนักงานสลากพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับขึ้นเงิน
เขาขึ้นกันไม่ได้ เออแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเวลาไปจับคนร้ายที่ปลอมแปลงลอตเตอรี่เนี่ยนะ
อืมบางรายบอกว่าอ๋อปลอมลอตเตอรี่มาเป็นสิบปีใช่เขาทำกันมาเป็นสิบสิบปี
นี่เป็นขบวนการใหญ่นะครับวันนี้กองปราบโอ้โหไปลากมาได้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็แฉเป็นฉากเลยนะครับทุกผู้ชมครับว่าขบวนการนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวท่านรอดูนะครับพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ท่านไหนมีประสบการณ์แบบนี้บอกเราหน่อยนะครับ
นี่เป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับได้รายล่าสุดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกจับไปแล้วคนหนึ่งนะครับ
แล้วขยายผลต่อนายสิริวัตรบินรวดเร็ว อายุหกสิบเอ็ดปีนี่ดูนามสกุล
รวดเร็วนี่วันนี้บินไม่รอดแล้วฮะถูกจับแล้วนะครับ
เป็นชาวจังหวัดสุรินนะครับแล้วเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ในข้อหาปลอมแปลงเอกสารสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะคือเขาไปเอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นไว้หลายที่อะ อ่า ค่ะ
แต่ล่าสุดที่สมุทรปราการก็มีนะครับก็เลยถูกออกหมายจับเอาไว้
ตำรวจกองปราบไปจับได้ที่สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระอำเภอเมืองนครราชศรีมา
จับได้เมื่อวานนี้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็เคยจับนะฮะ
คนที่อยู่ในขบวนการมาแล้วแล้วก็ขยายผลต่อ
หลายพื้นที่ร้องเรียนผ่านสายด่วนแล้วก็เพจของกองปราบรามมาว่า
มีผู้ชายต้องสงสัยเอาสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกแก้ไขตัวเลข
พอเขาไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากขึ้นไม่ได้เพราะว่าเป็นของปลอม
ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ลงพื้นที่ติดตามเบาะแสจนจับกลุ่มได้นะครับ
ใน การจับกลุ่มนายสิริวัตรเนี่ยไปจับได้ที่ จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
กำลังเดินทางด้วยรถไฟจากสุรินทร์จะขึ้นมากรุงเทพ
จากการสอบสวนนายสิริวัตรสารภาพว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชม
ร่วมขบวนการกันเป็นแก๊งแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำงานนะฮะ
โดย เขาก็มีการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วก็เอามาแก้ไข
แล้วนำไปหลอกขึ้นเงินกับพ่อค้าแม่ค้า
พวกที่เป็นผู้สูงวัยอยู่ร้านตามลำพัง
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าส่วนใหญ่จะไม่ปลอมรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เพราะว่ามันกระโตกกระตากไปถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งอะ
แล้วส่วนมากก็ไม่ค่อยมีพ่อค้าแม่ค้าสลากรับด้วย
รางวัลที่หนึ่งเงินมันเยอะแม้ว่าจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ในการไปขึ้นเงินเยอะก็ตามเนี่ยนะครับ
ก็ไปหลอกมาแล้วในหลายพื้นที่ครับทั้งอุดรธานีด้วยแล้วก็สมุทรปราการด้วย

เราได้ข้อมูลจากทางพันธุ์ตำรวจโทนพรัชคำหมากสารวัตรกองกำกับการสาม
กองบังคับการกองปราบรามถึงเครือข่าย
ขบวนการปลอมสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเอาไปขึ้นเงินในครั้งนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเครือข่ายนี้
แก๊งนี้มีกลงแบบที่กองปราบรามได้มาเนี่ยนะครับ
ข้อมูลจากการซัดทอดของผู้ร่วมขบวนการก็คือ
ก่อนหน้านี้ตำรวจจับได้ก่อนแล้วคือนายสวาสตร์เครือคำ
อายุหกสิบปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ ออกจับ ตอนนี้ออกหมายจับไว้
แล้วก็หลบหนีคดีอยู่นะฮะสำหรับนายสวาสตร์เครือคำนะครับ
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ เป็นผู้ที่หลบหนีคดีตามหมายจับของ
สารจังหวัดบุรีลำออกไว้ตั้งแต่นู้นนะฮะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ นาย
สวาสตร์เป็นผู้ที่ถ่ายทอดวิชาการปลอมสลาก ไปให้กับนายวิสิทธิ
สลากกินแบ่งรัฐบาล หลังจากนั้น เมื่อกระบวนการปลอมสลากเสร็จ
แล้วนายวิสิทธิ์จะทำหน้าที่ในการนำสลากปลอม ที่ถูกรางวัล
ไปขึ้นเงิน แต่การนำไปขึ้นเงินจะมีเครือข่ายในการไปขึ้น
เงินอีกแปดคนนะฮะคนปลอมเนี่ยสองคนคือนายสวาสตร์ กับนายวิสิทธิ์ ส่วน
การไปขึ้นเงินมีแก๊งอีกแปดคนแปดคนนี้มีนี่ครับท่านผู้ชม
ครับก็คือนายสิริวัตรบินรวดเร็วอายุหกสิบเอ็ดปีชาวสุรินที่ถูก
จับนี่แหละนี่นะฮะมีนายออสมณีวงศ์ขณะนี้ถูกจับกลุ่มตัวแล้ว
ก็ฝากขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดขอนแก่นแล้ว มีนายเหลินไม่ทราบ ค่ะ
ชื่อกับนามสกุลจริงตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ มีนายคำผาย
ตรีวงนายคนนี้เสียชีวิตแล้ว มีนายอดุลวิทย์เทียมขุนทศ
นายสิริวัฒน์เทียมขุนทศ นายสุรชัยแน่ประโคนและนางนงเยาจงจิตกลาง
ซึ่งนางนงเยาถูกจับกลุ่มไปในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
จากการขยายผลพบว่าผู้ร่วมขบวนการคนที่ห้าถึงคนที่
เนี่ยนะครับ คือนายอดุลวิทย์นายสิริวัฒน์นายสุรชัยกับนางนงเยา
มีคนหนึ่งที่เป็นหลานสะพ้ายของนู่นฮะต้นขบวนการคือนายสวาท
แล้วก็ได้รับการฝึก วิธีปลอมลอตเตอรี่มาด้วย
พอได้ของปลอมมาก็แบ่งพื้นที่กันในการไปขึ้นเงินรางวัล
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะว่าวิธีการในการปลอมแปลงลอตเตอรี่ของกลุ่มคนร้ายเนี่ย
เขาใช้วิธีการยังไงเล่าให้ฟังเพื่อจะได้ระแวดระวัง
เพื่อจะได้ตามทันแต่อย่าไปลอกเลียนแบบไม่ได้ชี้นำนะคะว่าควรจะทำยังไงยังไง
แต่อยากจะให้คนที่ขายลอตเตอรี่หรือคนที่จะซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่
จะได้รู้เท่าทันพวกคนร้ายเขา
อุปกรณ์ที่เครือข่ายกลุ่มนี้เขาใช้ในการปลอมลอตเตอรี่
ก็คืออุปกรณ์ที่หาได้ง่ายเลยคุณผู้ชม
หนึ่งลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลแต่มีเลขใกล้เคียงกับใบที่ถูกรางวัล
ต้องใกล้เคียงก่อน ต้องใกล้เคียงนะคะ
แค่นี้เหรอ อันนี้ปลอมได้แล้ว ใช่
แล้วทำแบบบ้านบ้านเลยแค่เนี้ยมันปลอมได้เลยอ่า
เริ่มแรกนะคะ จากนายสวาสตร์เนี่ยนะตัวต้นเรื่องเนี่ยนะ
เขาไปกว้านซื้อลอตเตอรี่มาอย่างน้อยเนี่ย
เขาจะต้องซื้อมาประมาณสองเล่มหรือสองร้อยใบ
ก็เท่ากับว่าลงทุนประมาณหนึ่งหมื่นหกพันบาท
แล้วลอตเตอรี่สองร้อยใบเนี่ยมันก็จะต้องมีใบที่ถูกรางวัล
เลขท้ายสองตัวแน่ประมาณสองถึงสามใบอยู่แล้ว
ถ้าซื้อมาเยอะขนาดนี้นึกออกมามันมีแน่
คือยังไงมันต้องถูกบ้างแหละสองตัวสามตัวอะไรพวกเนี้ย
เพราะเขาไม่ได้จะเอาถูกรางวัลเยอะอยู่แล้วไง
เอารางวัลแบบเออสองตัวสามตัวเหล็กท้ายเหล็กหน้าอะไรแบบนี้นะคะครับ

ก็เอาลอตเตอรี่ที่มีตัวเลขใกล้เคียงที่ถูกรางวัลสองตัวท้าย
ตัวท้ายหรือว่า๓ตัวหน้าอย่างนี้นะคะ
เขาก็เอามาแล้วก็เตรียมปลอมยกตัวอย่างแบบนี้อย่างงวดล่าสุดนะ
ตัวท้ายคือสองศูนย์ใช่ไหม ครับ
ดังนั้นใบที่นำมาปลอม
เลขแปดกับเลขศูนย์มันปลอมง่ายไงมันแก้ง่าย
เขาใช้วิธีเอามีดโกนขูดเลขแปดออก
สลากมันก็จะบางหน่อยแล้วก็ไปตัดเอาเลขศูนย์
จากสลากใบไหนก็ได้อะ มาแต่ง ให้ขนาดมันเท่ากับที่ขูดออกไปอะ
มาตัดต่อกันค่ะพอขนาดมันเท่าปุ๊บนะ
เอาแป้งเปียกทาไปที่เลขศูนย์แล้วเอามาวางบนสลากใบที่ขูดไว้
ใช้แค่แป้งเปียกไปทาแล้วเอาไปแปะ เนี่ยแล้วก็หาวิธีการที่ทำให้มันเรียบเนียนอะ
อย่างที่บอกว่ามีเตาโล่งเตาลีดอะไรแบบนี้นึกออกมั้ยมันก็ไปรีดเลย
เอารีดมารีด อ๋อนี่ก็เป็นถูกสองศูนย์แล้วไง ใช่ให้เนียน
ไงถูกรางวัลแล้วเนี่ยพอปลอมเสร็จทีนี้เป็นหน้าที่ของเด็กขึ้นรางวัล
เป็นอีกหน้าที่หนึ่งก็เอาสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นร่อง
ขอขึ้นเงินรางวัลกับร้านก่อนเขาเอาสลากที่ถูกรางวัลจริง
ไปขึ้นเงินก่อนครับแล้วเขาจะไปสังเกตก่อน
ว่าร้านที่เอาไปขึ้นเงินเนี่ยเขามีอุปกรณ์เขามีแอปพลิเคชัน
เขามีอะไรในการตรวจสอบลอตเตอรี่หรือเปล่าเหมือนลองไปชิมลางก่อน
ว่าร้านไหนมีอุปกรณ์อะไรบ้างไหมอะไรแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินรางวัล ครับ
ทีนี้เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าหากว่ามีคนไปขอขึ้นเงินรางวัลที่ร้านขายลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
เจ้าของร้านดูบัตรประชาชนหน่อยก็ดี แต่พอบางร้านขอดูบัตรประชาชน ครับ
คนร้ายมันก็จะอ้างว่าเออไม่เอาบัตรประชาชนมา ลืมติดมาอะไรแบบนี้ไง
ก็เลยแบบบางร้านเขาอะหยวนหยวนก็ยอมขึ้นเงินให้อะไรแบบเนี้ย จะขูดตัวตัวสลากตัวนี้ให้บางลงก่อน นะครับ ใช่ขูดต้องการอันที่จะปลอมเนี่ยให้บาง พอขูดให้บางเสร็จก็จับไอ้ตัวเลขตัวเนี้ย ขูดต้นฉบับให้บาง
รีดให้บาง แล้วก็มาแปะ บางแล้วก็เอามาแปะ ก็โดยใช้แป้งเปียก ครับ เอาแปะ แป้งเปียก
พอแปะเสร็จ แปะเสร็จใช่ไหมครับ ก็ก็จะใช้ ใช้เตารีดรีด เพื่อให้ความร้อนให้กระดาษมันเสมอกัน
จากที่ผมสักถามมาเนี่ยเขาบอกได้ งวดหนึ่งประมาณสามแสน

ใช่เพราะว่าเขาทำหลายฉบับไงฮะ คือเป็นรางวัลที่ไม่ได้สูงมาก
ไปทำตามนะครับตำรวจกับพ่อค้าแม่ค้าสลากเขารู้ทันหมดแล้วนะฮะ
ถูกจับเข้าคุกนะครับท่านผู้ชมครับ
พันตำรวจโทนพรัชฝากถึงผู้รับขึ้นรางวัลที่ถูกหลอกนะครับ
ว่าขอให้เข้ามาแจ้งความด้วยเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวคนทำผิด

เพราะว่าแก๊งนี้เนี่ยมันก่อเหตุไว้เยอะ
คือถ้าเรากลัวเราอายเนี่ยเดี๋ยวมันไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะครับ

เตือนไปยังร้านรับขึ้นรางวัลให้ถ่ายรูปผู้ที่นำสลากมาขึ้นรางวัลทุกครั้งนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชน ของคนที่ขึ้นสลากเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ
เวลาถ้าเป็นของปลอมจะได้ตามตัวได้คือถ้าบริสุทธิ์ใจเขาก็ต้องค่ะ
ก็ได้ก็ให้ถ่ายก็ได้ใช่ไหม อ่าทีนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ได้แนะนำวิธีการตรวจสอบสลากเบื้องต้นให้กับผู้ที่ขึ้นรางวัลนะครับ
สลากปลอมทั้งฉบับตรวจสอบโดยเปรียบเทียบกับสลากจริงในงวดนั้น
เพื่อหาความแตกต่างได้นะครับเริ่มจาก ตรวจสอบความหนาบางของกระดาษก่อน
สลากของจริงเนื้อกระดาษจะเหนียวแล้วก็บางนะครับแตกต่างจากของปลอม
รูปภาพของจริงจะคมชัดกว่าตัวเลขและตัวอักษรของจริงสีของหมึกพิมพ์
จะมีความแตกต่างจากของปลอมเมื่อใช้กล้องหรือว่าแว่นขยายส่องดู
แสงไฟสีขาวหรือว่าแสงสว่างจะมองเห็นลายน้ำรูปนกวายุพักในเนื้อกระดาษ
จะเห็นเส้นไหมที่พาดผ่านตัวเลขเรืองแสงแบบนี้นะฮะอ่า
ท่านก็ สังเกตได้นะครับ เอามือถือถ่าย ภาพหน้าจอไว้ก็ได้
เอาไว้ตรวจสอบนะครับ สำหรับวิธีการตรวจสลากที่มีการแก้ไขบางส่วน
สามารถใช้วิธีตรวจหาร่องรอยการขูดการลบลอกหรือว่าตัดปะตัดแปะ
โดยใช้กล้องหรือแว่นขยายได้นะครับส่องบริเวณจุดที่สงสัยว่าจะมีการแก้ไข
อาจจะเป็นตัวเลขตัวอักษรที่มีลักษณะคล้ายกันเช่นจากแปดเป็นสาม
เป็นห้าอะไรพวกนี้นะครับหรือแก้ไขงวดประจำวันที่
จากงวดหนึ่งกันยายนเติมเลขหกเป็นสิบหกกันยายน
พวกนี้มันทำได้หมดนะฮะท่านใช้แว่นขยายส่องดูก็ได้
ใช้กล้องก็ได้นะครับ หรือนำตัวเลขและตัวอักษรจากฉบับอื่นมาปะแทน
พวกนี้ก็ตรวจสอบได้โดยเปรียบเทียบกับสลากของจริง
ที่ตัวเลขตัวอักษรจะมีความคมชัดและขนาดเท่ากันทั้งหมด
อะไรพวกนี้ปะอะไรพวกนี้นะครับ

สลากของจริงในงวดเดียวกันนะครับ
อย่างกรณีล่าสุดที่มีการแถลงข่าวไป
โดยสังเกตตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมาทั้งปีพศงวดวันที่และชุดตัวเลข
ต้องตรงตามสลากที่ระบุนะฮะ
แต่ไอ้ตรงตัวสลากเนี่ยวันที่เลขชุดเลขอะไรพวกนี้
มันไม่ตรงคือโอ้โหมันต้องปลอมแบบปลอมแบบละเอียดยิบอะถ้าจะ เอาขนาดนั้นนะนะ
ซึ่งไอ้พวกนี้บางทีมันปลอมไม่หมดหรอกมันก็ปลอมแค่แบบฉาบฉวย
ละเอียดมาก ก็ยอมให้ขึ้นเงินเข้าไป
ค่ะแต่มันก็ทำมานานไปหลอกพ่อค้าแม่ค้าหลายรายมูลค่าความเสียหายเป็นหลักล้านอะ
แล้วอย่างที่บอกตำรวจบอกว่าโอ้โหจับกลุ่มพวกแก๊งแบบนี้มานานนะ
บางคนก็ทำมาสิบปียี่สิบปีปลอมลอตเตอรี่มายี่สิบปีคิดดูสิ
ทำเป็นอาชีพเลย โอ้โหน่ากลัวนะคะ